ส่วนที่คุณปุ้ยบอกว่าพิษโควิดนะ
ทำให้คนก็หาเช้ากินค่ำอยู่กันยากลำบาก
ทีนี้ครับมีร้านขายกะเพราร้านหนึ่ง

เดี๋ยวทำไมเขาไม่ขายหน้าร้านเหรอหรือยังไง

แต่ร้านนี้เขาบอกเขาก็เจอพิษเศรษฐกิจ

เขาก็เลยเข้าใจหัวอกคนที่แบบว่าหาของกินยาก
เวลาจะควักเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันก็ยาก
จากข้าวกะเพราที่ธรรมดาเราอาจจะไปจ่ายเงินทีละ สี่สิบ สี่สิบห้า บาทใช่ไหม

กะเพราประตูหลัง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
แต่ถ้าคุณจะเข้าร้านคุณต้องเข้านี่เข้าซอยอินธรรมระสี่

แต่คุณไปหน้าร้านอาจจะหาไม่เจอเพราะร้านไม่ติดถนน
คุณอ้อมไปหน่อยเจอป้ายแบบนี้เข้าประตูหลังเขา
คุณชอบเข้าประตูหลังนะถ้าเข้าไปได้เนี่ยเจอร้านแน่นอน

แต่จะบอกว่า ยี่สิบห้า บาทจานเบอร์เริ่มเลย
อิ่มมากอะดูสิใหญ่มากอะนะคะให้เยอะ

มีหมูชิ้นหมูสับไก่กุ้งหอยหรือเนื้อแล้วแต่ท่านจะเลือกเลย

เหรอ เขาก็เลยทำเนี่ยฮะข้าวกะเพราเนี่ยแจกจ่าย

ก่อนเปิดร้านอย่างเป็นทางการ

นี่เขาผัดเลยผัดกลางแจ้งเลย

ถือว่าเข้ามารับกันเมื่อวานนะคุณนะ

ถ้าคุณอยากอุดหนุนคุณไปที่ร้านเขา
เราก็ไปคุยกับเขาทำไมพี่ขายได้ ยี่สิบห้า บาทล่ะ
ร้านอื่นกะเพราธรรมดาก็ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วนะ
เขาบอกเขาเคยเป็นเชฟตกงานมาเป็นเชฟในโรงแรมใหญ่
แต่ทีนี้เพื่อนเขาในวงการก็เป็นคนขายอาหารคนขายวัตถุดิบต่าง
เขาก็เลยไปซื้อวัตถุดิบได้ในราคาถูก
พอราคาถูกแบบนี้ต้นทุนมันถูกกว่าท้องตลาดนะฮะ
เขาก็เลยขายได้ในราคาถูกย้ำพิกัดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ซอยอินธรรมระ สี่สิบสี่ นะครับ
ว่าเมนูพื้นเมนูกะเพราเนี่ยแต่เขาทำแบบราคาถูก
เขาก็ผัดกันนะแล้วเขาก็บอกแจกจ่ายกัน

คุณผู้ชมชอบผัดกะเพราแบบนี้ไหมแบบที่เขาทำเนี่ย

แต่บางคนไม่ชอบนะผัดกะเพราที่มีพวกถั่วฝักยาว
พวกอะไรพวกนี้เขาบอกอันนี้ไม่ใช่ผัดกะเพรา
ผักมันเยอะไปหน่อย อยากกินเนื้อหมูอะไรหน่อยนะฮะเออนะฮะ

อีกนิดนึงเข้าจากซอยอินธรรมระสี่สิบสี่ไปแค่สิบเมตร